มาดูข่าวอื่นกันบ้างนะครับ

ผู้ชายคนนี้ตอนแรกก็ใส่กางเกงมาอยู่ดีนะ

แล้วกระโดดขึ้นไปเหยียบหลังคารถไปทุบรถชาวบ้าน
ครับ เนี่ยดูนะนี่ตอนมายังใส่กางเกงอยู่นะคุณนะ
ครับ โอ้โห อะอันนี้ถอดละ
คุณผู้ชมแล้วไปปีนบ้านของคุณตาคุณยายคู่หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ คุณตาคุณยายตกอกตกใจเลย

คือมันเปลือยหมดเลยไงเนี่ยค่ะ
แล้วตอนแรกนะคุณตรงนี้มันเป็นอาคารเหมือนกับที่จอดรถนะคะ
อยู่ในซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดสามสิบหกที่อำเภอปากเกร็ดนะ

เนี่ยหลังจากที่เขาก่อเหตุตรงนี้แล้วอะค่ะ
เขาก็ไปปีนเข้าบ้านคุณตาคุณยาย
จนคุณตาคุณยายเนี่ยนะต้องโทรขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุณตาคุณยายเล่าแบบนี้ว่าอุ้ยตอนตากับยายอยู่ในบ้านนะ
เห็นผู้ชายคนนี้เขาโป๊หมดเลยแล้วเดินวนไปวนมาอยู่
ทีนี้คุณตาคุณยายก็เลยตะโกนถามไงเอ้ยมาทำอะไร
ฝั่งนั้นเขาไม่ตอบคือเขาอยู่เฉย
หลังจากนั้นนะคุณตาคุณยายก็ตะโกนดังเลย
แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็หนีค่ะหนีไปอยู่หลังคาที่จอดรถ
ปีนกำแพงไปที่บ้านอยู่ข้าง
แล้วเอากระถางต้นไม้ทุบกระจกประตูจนแตกเลยค่ะ
เนี่ยพอไปตรวจสอบมีรอยเลือดด้วยคุณผู้ชม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำนะเขาบอกเขามีเหตุผลด้วยนะ
แต่จะเหตุผลอะไรเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณตาคุณยาย
คุณตาก็คือคุณตาอัธพลอิ่มบัวอายุหกสิบแปดปีนะฮะ
แล้วคุณยายก็คือคุณยายบุภาอิ่มบัวอายุหกสิบแปดปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดสามสิบหกนี้
บอกว่าโอ้โหตากับยายตกอกตกใจเลยกลางดึก
อยู่มาแบบนี้มาทุบกระจกมาปีนรั้วแบบนี้นะฮะ
ฟังเสียงของคุณตาคุณยายซะหน่อยนะฮะ
แล้วมันก็ไม่สนใจแฟนผมก็โวยวาย ผมก็นึกว่ามีอะไรผมก็อาบน้ำอยู่ไง พอลงมาปั๊บผมเปิดประตู
ได้ผมก็วิ่งหามันเลย ผมเข้าใจว่ามันจะวิ่งหนีขึ้นไป อ่า

คานะ อ่า พอขึ้นบนหลังคาปั๊บเนี่ย

ก็โวยวาย เอาไม้กงไม้กวาด
มาเตรียมเลยอะ มันกระโดดข้าม
รั้วรั้วผมมีแก้วอยู่อะครับแล้วผม
คือคนที่เจอนุ่มเปลือยกายก่อนคือคุณยายคุณ

คุณยายบุภาคุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นยายก็อยู่ในบ้านแหละ
อยู่ผู้ชายคนนี้ไม่สวมเสื้อผ้า
เดินวนไปวนมาเข้ามาในบ้านของคุณยายเลย
ยายก็เลยตะโกนถามไปนะคราวนั้นใจดีสู้เสือ

แต่ผู้ชายคนนั้นไม่มีท่าทีว่าจะกลัวเลยนะ
ทำให้ยายต้องรีบหยิบโทรศัพท์เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจฮะ

คุณตาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นตาก็อาบน้ำอยู่

ตาก็รีบวิ่งออกมาดูโอ้โหพบชายเดินเปลือยกาย

ตาก็เลยโวยวายด้วยเสียงที่ดังเหมือนกัน
ทำให้ชายคนนั้นหลบหนีขึ้นไปอยู่
บนหลังคารถที่รถจอดอยู่ตรงนี้
เนี่ยค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัย

แต่ท้ายที่สุดผู้ชายคนที่เปลือยเนี่ยตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่
เพราะอะไรอะเพราะว่าเขาเจ็บไง
ตามเนื้อตามตัวเขาเนี่ยมีแผลหลายแห่งเลย
คือตอนที่เขาตะโกนนี่เขาอยู่ในบ้านนี้

ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอมาดูนะอุ้ย
ก็เป็นแผลฉีกขาดแขนขวาหักอีก
แล้วถามว่าแขนขวาหักนี่มันน่าจะตอนที่กระโดด
หรือว่าตกจากกำแพงตอนที่หนีนี่แหละค่ะ
ผู้ชายคนนี้คือนายนัทพลชัยแสงอายุ ยี่สิบหก ปีนะ
แล้วที่คุณบอกไงว่าเขามีเหตุผลใช่ไหม

ก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามสอบถามเขาแหละ
เขาบอกว่าผมหนีหนีอาม
อาร์มคือใครอะอาร์มคือเพื่อนนี่แหละ
อามน่ะไล่ทำร้ายผมมาผมก็ต้องหนีเข้าไปตามบ้านคน
ตำรวจก็ถามว่าก็เข้าใจว่าหนีไปตามบ้านคน

ผมอยากให้ทุกคนเห็นเห็นแล้วจะได้มาช่วยผม
แล้วตำรวจก็ถามอีกอ้าวแล้วจะแก้ผ้าทำไมอะ

เขาบอกแบบนี้ผมต้องถอดเสื้อออก
เพราะผมเนี่ยกลัวหมามันดมกลิ่นเจอ
ผมต้องถอดทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลย
ไม่งั้นนะโอ้โหหมามันดมกลิ่นผม
ไล่ผมเจอเห็นตอนที่เขาวิ่งไหม

ใช่ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะ
ก็ต้องให้กู้ภัยนำตัวผู้ชายคนนี้ไปทำแผล

แล้วก็นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
เนี่ยถามว่าตอนนี้เอามาสอบสวนเพิ่มเติมได้หรือยัง
ตอนนี้ยังเขายังพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
ก็เลยต้องเอาตัวเขาไปตรวจฉี่ก่อนว่ามีสารเสพติดอะไรหรือเปล่า

รวมถึงไปไล่ดูประวัติด้วยว่าเคยรักษาตัว
รักษาอาการทางจิตเวทหรือไม่ด้วย
สรุปก็คือก่อเหตุการณ์คือวิ่งหนีมาก่อน
แล้วก็ไปเข้าบ้านของคุณตาคุณยาย
แล้วก็ไปหลบอยู่บ้านข้างจนถูกจับได้เนี่ยนะฮะ